ถ้ายังไม่ได้นอนมาเต้นต่อเลยค่ะ
โถเอ้ยในบอกให้แม่มา

ไอ้เราก็รอรอรอ

คุณผู้ชมเพลงนี้ร้องขึ้นมาเชื่อว่าทุกคนรู้จักหมดนะคะ

ต้องบอกแบบนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเธอค่ะ
เพราะว่าเธอคือนักร้องสาวเอวบางล่างเล็กแดนกระจายค่ะ

ล่าสุดค่ะพี่เดบี้ก็จัดการโคฟตัวเองย้อนวานเลย

แต่งตามตัวที่สมัยก่อนที่เคยเป็นนักร้องเลย

แล้วคือหน้ายังสตาร์ฟความเด็กอยู่เลย
ทับมากแล้วทรงเมื่อก่อนทรงนี้ฮิตมากพยายามนี่

ซึ่งภาพที่เห็นเนี่ยค่ะเป็นภาพจำตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะคะ

โอ้โห ยุค แปดสิบ เก้าสิบ กรี๊ดเลยค่ะ
บอกว่าพี่เดฟทำไมแบบคือมันไม่
ต่างกันเลยพี่เหมือนสตาร์ฟความเด็กความสาวเอาไว้นะคะ
รวมไปถึงเรื่องรูปร่างต้องยกให้จริง
คือเดบบี้เป็นคนแรกเลยที่มีซิกแพคเธอจำได้ไหมตอนเต้น
เทนซิกแพคมาพอเดบบี้เลยแหละ
วันนี้ยังมีอยู่เลยนะคะแล้วก็เจาะสดือด้วย

อีกหนึ่งสาวที่บอกว่าโอ้โหตะลึงโอเคนะคะ
เสียงดิฉันไม่ค่อยได้นะคะดิฉันพยายามอยู่นะคะ
ก่อนหน้านี้พี่แคทก็ทำแฟนคลับตะลึงนะคะคือไปออกรายการไหน
คือแกแบบหุ่นดีเหมือนเดิมนะคะ ใส่ชุดเดิมได้
ใช่แล้วก็โพสต์ภาพแบบแป้งเนี่ยเหมือนชุดแรกสมัยที่แบบเพิ่งออกอัลบั้มคุณผู้ชม
หลายคนตะลึงเลยนะคะเพราะผ่านมาสิบปีนะคะ
แต่ว่าความหุ่นนั้นความเอว๒๔ในตำนานของพี่แคทนั้น
ทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวสุดยอดหมุนติ้วติ้วติ้วโอเคนะคะ
นี่พูดถึงสาวๆไปแล้วนะคะพูดถึง ชายหนุ่มดีกว่าส่งพี่ออยด้วยกันลมบะจอยลมบะจอย ทันไหม เออ ออยธนาคุณผู้ชมหากย้อนไปโอ้โหสมัยก่อนดังมากนะคะคู่หูลิฟกับออย ลมบะจอยร้องได้ทั้งบ้านทั้งเมืองคุณผู้ ชม่ คือตอนนี้ก็จะเห็นพี่ออยในบทบาท ค่ะ จะ โอย อ๋อ เออใช
ของการเป็นแบบนักแสดงเยอะนะคะ คือด้วยความที่เขาเป็นหล่อ ใช่ค่ะ
แบบขี้เล่นแล้วแกหน้าหวานไงเออนะคะแล้วก็คือสุดยอดจริงค่ะปิดท้ายอีกหนึ่งหนุ่มไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ
ฉายาหล่อคันเทพพี่โดมปกรณ์ลำนี่

ยุคนั้นต้องบอกว่าหน้าหยกเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริง
แล้วเจอทีไรต้องบอกว่าพี่โดมเนี่ยหน้าเด็กลงทุกปีค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาพี่โดมก็บอกเคล็ดลับนะคะว่า

เลือกเลือกของทานนะคะเลือกกินของนี่แหละค่ะ

มีภรรยาเป็นแบบว่าเด็กหน่อย

ด้วยความอยู่ด้วยกันบ่อยเนี่ยค่ะคือแบบเหมือนฝาแฝดไปเลย
ตอนนี้ หน้าต่างๆก็จะคล้ายกันไปโดยปริยาย จริง สตาร์ฟไว้